พระพุทธปฏิมาปางนาคปรกเป็นพระพุทธปฏิมาประจำวันเสาร์ในอิริยาบถประทับนั่ง
มีพญานาคซึ่งชูศีรษะแผ่พังพานปรกพระเศียรเป็นเสวตฉัตรบังลมฝนและสรรพสัตว์มิให้มากล้ำกลายพระพุทธองค์
มีความเชื่อในทางโหราศาสตร์ว่าดาวเสาให้พลังความขยันอดทนและรักสงบ
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัด